เช่นเดียวกันกับประเด็นที่คนร้ายเมื่อวานนี้รายงานกันไปแล้วนะครับ
ไปใช้ปืนเนี่ยยิงขู่ด้วยหลังจากจี้ชิงเงินไป ห้า ล้านบาท
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับ
สั่งชุดสืบสวนเร่งคลี่คลายคดีแล้วก็ไล่ล่าตัวคนร้ายแล้วครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายบุกเดี่ยวชิงเงินสดกว่า ห้า ล้านบาท
ริมถนนสายสองพี่น้องวัดไผ่โรงวัวตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้อง
จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
โดยการลงพื้นที่รอบนี้ในครั้งนี้นะครับก็ประชุมกับชุดสืบสวน
ส่วนที่กำลังร่วมกันระหว่างตำรวจทหารและก็ฝ่ายปกครอง
จุดที่สองคือบริเวณหัวมุมร้านสะดวกซื้อที่ถูกกระสุนปืนของคนร้ายเนี่ย
ยิงใส่แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้ง
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุ
ทีมสืบสวนก็ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้มีความคืบหน้าพอสมควรในคดีนี้นะครับ
จากการตรวจสอบการใช้โทรศัพท์เข้าออกของคนร้ายที่ทำตกในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
รวมถึงพยานแวดล้อมต่างๆคาดว่าเร็วๆนี้แหละครับ
จะจับคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้แน่นอน
ส่วนรายละเอียดเชิงลึกยังไม่สามารถเปิดเผยได้
ด้านพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่า
นำภาพถ่ายรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายแจกให้กับผู้นำชุมชน
แจกให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านในทุกพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ้าหากพบเบาะแส แจ้งตำรวจภูธรสองพี่น้องได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ
ตอนนี้เรามีภาพถ่ายของบุคคลผู้ต้องสงสัยนะครับเราก็ได้เริ่มดำเนินการ มอบให้ทาง ทางนำเรียนท่านผู้ว่าเพื่อ
เผื่อเอาไปแจกให้กำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยดู
และก็ทางทหาร ส่วนทางการสืบสวนซึ่งมันเป็นเรื่อง เรื่อง ที่เป็นความลับ
ผมก็ขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันคืบหน้าไปพอสมควร นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค
นำตัวชายอายุ ยี่สิบหก ปีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำอย่างเคร่งเครียด
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมารวมไปถึงพนักงานขนเงินทั้งสามคน
และหัวหน้างานก็ถูกเชิญไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรสองพี่น้องด้วยนะครับ
นอกจากนี้สอบปากคำกลุ่มเด็กแว้นแก๊งแฝดนรก
นี่คือชื่อแก๊งของเขานะครับเกือบสิบคน
ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่คาดว่าอาจจะมีส่วนรู้เห็นในการชิงเงินกว่า ห้า ล้านบาทครั้งนี้ด้วย
เรื่องนี้คดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ